คุณผู้ชมมาดูตำรวจหน่อยค่ะตำรวจยุคนี้ท็อปฟอร์มมาก
ยุคที่ ทำเรื่องดีใช่ไหม ลองฟังก่อน
ที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานั่งกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พบตรบิ๊กปั๊ดจะเกษียณแล้วตื่นหรือยังลองดูลูกน้องท่านหน่อยค่ะ
ที่เชียงรายตำรวจเชียงรายค่ะคุณผู้ชมเห็นรถกระบะผู้หญิงขับมา
เฮ้ยทำไม ลักษณะคือท้ายกระบะมันเผยอผิดปกติเหมือนมันทุกซุกซ่อนอะไรมา
ยาเสพติดแน่เลยให้ถอดค่ะถอดชิ้นส่วนท้ายกระบะ
สรุปไม่เจอยาเสพติดตอนประกอบเข้าเนี่ย รู้ไหมคะ
ของเขาเสียหายแล้วตำรวจพูดว่าไงลองฟังค่ะ
หมดเลยเนี่ยค่ะ อันเนี้ย นิดเดียวยังไงคะ เป็นนิดเดียวหนู ไม่ใช่อันเป็นเป็นอะไรไม่กี่บาทไม่ได้ ไม่กี่บาท
แล้วคุณตำรวจนี่จะจะให้ตังค์หนูไปซื้อไหมคะ มันก็เสีย
ใส่ไม่ได้ก็ ใส่นิดเดียวนิดเดียวมันเสีย ใส่ได้แต่ว่ามันมันจะไม่สวย มันเป็นรถแต่งอะค่ะกลัวไม่สวยค่ะ ค่ะ มันก็ไม่ขนาดไหนหรอกค่ะ แต่งขนาดไหนอะ
แต่ว่ามันสำหรับคุณตำรวจนี่มัน
ไม่ขนาดไหนค่ะ แต่ว่า ไม่ใช่แต่แต่เป็นน้องเจ้าของรถเนี่ยเป็นเป็นน้องชายหนูไง เราเป็นเจ้าของรถไหม เราไม่ใช่คู่กรรมสิทธิ์
ไม่ใช่ได้ไงคะ ไม่ใช่ยังไงเรียนกฎหมายไหม

เสียหมดเลยเนี่ยค่ะ โอ้โห
เรียนกฎหมายมาไหมตำรวจถามประชาชน
คืออย่างนี้คุณผู้ชมรถกระบะคันนี้เห็นไหมคะ
เจ้าของคลิปพี่ผู้หญิงเขาขับรถมา
รถกระบะคันนี้เป็นของน้องชายเขา
ทีนี้ตำรวจเห็นค่ะเอ๊ะลักษณะฝาท้ายเนี่ยคือมัน
เผยเหมือนบรรทุกอะไรมาหรือเปล่า
ลักษณะคือมันดูหนักก็เลยให้ถอดชิ้นส่วนออกมา
กลัวว่าจะมียาเสพติดซ่อนอยู่ในฝากระโปรง

คือต้องบอกว่าจังหวัดเชียงรายนะ
ถ้าจับกันจริงเจอทุกวัน
แล้วก็มีลักษณะการเนี่ยแปลงรถกระบะแปลงอะไรแบบนี้

ใช่นี่แหละค่ะก็เลยให้เปิด
ประเด็นมันอยู่ตอนที่ประกอบเข้าค่ะคุณผู้ชม
เปิดแล้วไม่มีอะไรสุดท้ายไม่มีอะไรเลย
นี่คือเขาบอกว่าเออฝากระบะท้ายมันบวมผิดปกติ

เปิดมาไม่มีอะไรโป๊ะแล้วหนึ่ง
พอตอนประกอบเข้าน็อตใส่ไม่ลงตัวเหมือนเมื่อก่อนนะ

นู่นนะคะทีนี้สุดท้ายแล้วคุณผู้ชม
ในคลิปคุณผู้ชมเห็นบทสนทนาแล้วใช่ไหมค

เพราะถามว่าคุณเนี่ยหมายถึงเจ้าของคลิปเนี่ยนะคะ

อ๋อไม่ใช่น้องชายเป็นเจ้าของรถ ไม่ใช่คู่กรรมสิทธิ์ บาทแล้วคุณ จะให้

เจ้าตัวเจ้าของคลิปเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยเธอไม่มีสิทธิ์ปกป้องทรัพย์สินของน้องชายเหรอ
เออคือต่อให้ไม่เจ้าของรถไม่ใช่เจ้าของรถเนี่ย
เอารถไม่ต้องปกป้องรถตัวเองเลยเหรอ?
นั่นสิคะอันนี้ว่าพลิกแล้วหนึ่งพลิกสองค่ะ
คุณผู้ชมมันดังไม่จบแค่นั้นพอไม่เจออะไรท้ายฝากระบะแล้วเนี่ยนะคะ
ฝาท้ายกระบะแล้วตำรวจบอกงั้นเปิดเครื่องเสียงเลย
เปิดเครื่องเสียงเปิดดังดังแค่ไหนคะดังอีก

ตำรวจบอกพอดังสุดรู้ไหมเสียงเบสผิดปกติ

อันนี้ข้อมูลจากเจ้าของคลิปนะคะ
โอ้โหเธอบอกว่าตอนนั้นหัวเสียมากเลยนะคะ
ว่าตำรวจทำแบบนี้เกินไปไหม
ชาวเน็ตก็สงสัยคุณไม่มีเครื่องสแกนตรวจสารเสพติดเหรอ?
ต้องให้ชาวบ้านชาวช่องรื้อเนี่ยฝากระบะท้ายแบบนี้

คุณผู้ชมอยากรู้ไหมคะว่าเป็นวีรกรรมผลงานของตำรวจ

ด่านตรวจงาวอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายค่ะ
ฝากด้วยนะคะพบตร.